ว่าเราจะมีกิจกรรมของคุณพ่อคุณลูกนะคะ ที่ว่าเขาอยู่บ้านกักตัวแล้วก็หากิจกรรมทำด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ คุณพ่อคนแรกนะคะ เราขอนำเสนอคุณพ่อชาคริตนะคะ กับน้องโพนั่นเองค่ะ ลูกชายตัวจิ๋วนะคะ เรียกได้ว่าตามไปทุกฝีก้าวเลยนี่ขนาดแปรงฟันนะคะพี่เชอรี่ตามเข้าไปยันในห้องน้ำเลยนะคะ คุณพ่อเนี่ยเขามีลูกเล่นนะคะ ในการสอนลูกแปรงฟันค่ะ เพราะ ว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเขากลัวการแปรงฟันนะคะ คุณพ่อก็เลยสอนเองกับมือเลย ค่ะ
ลับนะคะ แบบนี้ที่ บ้านบ้านอื่นๆก็เอาไป ใช้ได้นะคะ แต่ว่าแต่ขอแซวนิดนึงได้ไหมคะพี่เชอรี่ ทรงผมน้องโพเนี่ยแหละค่ะ โอ้กูถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลยนะคะยิ่งตอน หันข้างนะคะคุณเหมือนกันมากๆเลยนะ คะ อ่าค่ะ One. Voilà. ยังไงคะค่ะ เออ ใช่ ก่อนหน้านี้เคยมีการ เทียบนะเทียบภาพน้องโพกับคุณพ่อตอนเด็กๆนะเหมือนกันเดะเลยคุณผู้ชมนะอา จากคุณพ่อชาคริตกับน้องโพค่ะมาต่อกันที่บ้านของพ่อแท็กภรัณยูกันหน่อยพาลูกชายเนี่ยไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้านเก็บไข่ไก่กันในเล้าเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ปล่อยให้ลูกเข้าไปคนเดียวนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตามประกบเข้าไปด้วยค่ะน้องพารันเนี่ยตัวเล็กจิ๋วนิดเดียว happy มากเลยท่าทางทะมัดทะแมงสุดๆค่ะ
โดยเฉพาะวางไข่ลงในถังได้ยินเสียงดังโพละลุ้นกันเลยว่าไข่จะแตกหรือเปล่าคือในคลิปนี้นะคะก็ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่เขาคอยห้ามด้วยนะบอกว่า
พอก่อนไม่งั้นเนี่ยน้องพารันก็ไล่เก็บไข่จนหมดเล้าแน่ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กนี้นะคะ
เรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงสัตว์แล้วก็เก็บผลผลิตจากธรรมชาติ
เด็กได้เรียนรู้นอกห้องเรียนบ้างนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับบ้านของคุณพ่อกัปตันภูทะเนศค่ะ
บ้านนี้ลูกชายเหมือนกันเป็นสายทดลองค่ะ
ออกแนวนักวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ตัวจิ๋วเลย
ล่าสุดเนี่ยเขาเล่นต่อจิ๊กซอกันเป็นฟิลแบบรูปแผนที่โลกคุณค่ะ

เด็กสมัยนี้เนี่ยเรียนรู้เรื่องแผนที่โลกเร็วเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะการต่อจิ๊กซอบ้านนี้

แต่ว่ากิจกรรมรองของบ้านนี้คุณสังเกตเห็นอะไรไหมจ๊ะ

มีปีกนางฟ้าด้วยน้องดินใส่อยู่
ส่วนคุณพ่อกัปตันก็นี่ใส่ที่คาดผม

แต่ที่รู้บ้านนี้เขาสนิทกัน
กิจกรรมทุกอย่างพ่อลูกทำด้วยกันได้หมดเลยน้องปาน
ใช่ค่ะพี่เชอรี่ค่ะหนูขอปิดท้ายกันที่บ้านนี้นะคะ
น้องไทก้าค่ะ ลูกชายของคุณพ่อเพชรจ้านั่นเองนะคะ
บ้านนี้อย่างที่รู้กันนะคะว่าเขาสะสมรถ

กิจกรรมระหว่างพ่อลูกก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะพี่เชอรี่
นอกจากการไป test รถกันเนี่ยแหละค่ะ
คุณพ่อเพชรจ้าเนี่ยก็ขอพาลูกชายตัวจิ๋วไปด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ก็สตาร์ทรถวอร์มเครื่องกันแถวนี่แหละค่ะ
คุณพ่อคุณลูกเขานะคะก็พากันไปไหนรู้ไหมคะพี่เชอรี่
ร้านสะดวกซื้อนี่แหละค่ะไปช้อปปิ้งของเล่นกันนะคะ
ได้แค่นี้แหละตอนนี้ หนูวนไปเนี่ยค่ะคือไปทีไรนะคะ
น้องไทก้าเนี่ยก็ได้โอ้โหขนมขนมแบบติดไม้ติดมือมาเพียบเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมคลิปน่ารักกันค่ะ
อุตส่าห์ขับรถไปซื้อกันมาใช่ไหม
คุ้มค่าไหม อืม
ดูหน้าก็รู้แล้วนะว่ามันฟินมันอร่อยขนาดไหนนะ
คุณพ่อก็ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษเลยนะ
ช่วงนี้พาไปนู่นไปนี่ก็ได้แถวบ้านนะคะคุณผู้ชมนะ
ได้ดูความน่ารักกันไปน่ารักมากเลย